ทุมธานีคุณป้าท่านนี้เนี่ยท่านก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
แล้วก็มีมอเตอร์ไซคู่ใจใช้มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
ขี่ไปหาหมอทุกวันนะคะ
วันนี้ป้าบอกว่าแย่แล้วค่ะเพราะว่ามอเตอร์ไซคันนี้ไม่ได้อยู่กับตัวเองแล้ว
คนร้ายขโมยมอเตอร์ไซค์ของป้าไป คือมันก็เป็นเรื่องสุดช้ำใจอะเนาะ
คันนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่าคือมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเหมือนกับภาหนะคู่ใจของป้า
ที่ป้าจะไปหาหมอเพื่อรักษาตัวนี่คืนวันที่ยี่สิบห้านี่ค่ะยี่สิบห้า
มกราคมที่ผ่านมาคนร้ายมาแบบนี้เลย นะคะ ยังวัยรุ่นอยู่นะ
เนี่ยค่ะมาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเขาจอดไว้ตอนนั้นประมาณน่าจะสักสี่ทุ่มนะ
แล้วก็เข้าห้องนอนเช้ามาเจ็ดโมงเช้าไม่เจอมาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมนี่แหละค่ะ
นะคะมากันสองคนนะคะแล้วก็มาประมาณตอนตีสี่ครึ่งนะคะ
สบโอกาสก็คนหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ค่ะ
แต่ว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูสิคะเห็นหน้าชัดเลยนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ชัดคนที่มาเอามอเตอร์ไซค์ของป้าก็ชัดค่ะ
แล้วลักษณะท่าทางถ้าเกิดว่าเป็นคนรู้จักเนี่ยรู้เลยว่าเป็นใครนะคะ
ตำรวจตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงแกะรอยแล้วก็จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ เห็นว่า รถเนี่ยเป็นยานพาหนะที่สำคัญที่ป้าใช้ไปหาหมอด้วยครับ อืม อืม อืม ขับรถไป รักษาตัวเอง ด้วย อืมอยากจะฝากอะไรถึงคนร้ายไหมครับป้าครับ ค่ะค่ะพาไปหาหมอพา หลานไปโรงเรียนด้วย นี่ป้าก็มารักษามะเร็งเนี่ย ก็ต้องไปหาหมอค่ะ ค่ะ ก็ อย่าเอาของป้าไปเลยเอากลับมา คืนป้าเหอะ เหมือนมันตัดแขนตัดขาป้าป้าไม่มีอะไรจะไอ้นี่แล้ว ครับ
นี่ต้องยืมของหลานสาวไปส่งไปส่งหลานชาย
วันนั้นก็ไม่ได้ไปโรงเรียนวันพฤหัสเพราะว่าออกมาแล้วไม่เจอรถก็ไม่รู้จะไปยังไง